เรื่องแปลกที่อุดรธานีผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
หายไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ละ

พอหายไปปุ๊บหากันอยู่นานหาไม่เจอ
คุณตาคนนี้อายุเก้าสิบสองปีนะ

คุณตาบอกเห็นผีชะดาเรียกตาไป
แต่จุดที่ตาไปเนี่ยต้องผ่านรั้วสูง หนึ่งจุดห้า เมตร

ตาไปได้ยังไงคุณผู้ชมดูสภาพ

ครึ่ง เออต้องมี ไม้เท้าพยุงอะ คือ
คือเมตรครึ่งเป็นพวกเราก็โอเค
ยังพอพยุงตัวปีนข้ามไปได้
นี่คุณตาเดินจะต้องใช้ไม้เท้าคนประคองเลย

นี่ตาตู้พรมจันทร์อายุเก้าสิบสองปีครับ
คือก็พยายามให้เราเห็นว่าเขาเดินเองก็ยากอยู่นะ

ก่อนหน้านี้มีลูกหลานของคุณตาประกาศตามหาคุณตาครับ
หายไปอย่างปริศนาตั้งแต่ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม

หายไปจากบ้านหลังหนึ่งในอำเภอทุ่งฝนที่อุดรธานี
คนที่ไปเจอตาตู้เนี่ยก็พาไปดูจุดที่พบตาตู้
คือต้องปีนรั้วอิดบล็อกสูง หนึ่งจุดห้า เมตร
ก็ไปยังจุดที่พบคุณตาอยู่ใต้ต้นมะนาวครับ

ถามตาตู้หน่อยตาตู้บอกตาเดินตามหญิง
สวมชุดไทยสีฟ้าใส่ชะดาสามคนไป
มีหญิงสาวสองคนก็ช่วยกันจุงแขนตาไปนะ
อีกคนพยุงหลังช่วยผลักก้นไป
จนทำให้ตาข้ามรั้วไปได้

แล้วผู้หญิงทั้งสามคนอาตายังเล่าอีกบอกว่า

ซึ่งตาเนี่ยเคยได้มาตอนบวชสามเณร
วัดป่าสุธาวาสจังหวัดสกลนคร

บอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งของที่มีคุณค่ามาก
หลังจากนั้นหญิงสาวทั้งสามคนที่ตาอ้างถึงนะ

แต่มีข้อแม้ตาต้องสวดมนต์ให้จบ
แล้วก็เผยให้เห็นเงินมหาศาลวางอยู่บนพาน

ตาบอกได้ยินเสียงคนเรียกให้กลับบ้าน

เรียงกันเป็นตับเลยอะ

เล่าให้ฟังว่าเขาก็ได้รับแจ้งจากญาติของตามาอีกทีนึง
ตาเนี่ยหายไปตั้งแต่เช้าวันที่ยี่สิบสามกรกฎา
แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลให้ช่วยกันออกตามหา
ตามมาที่บ้านคุณตาด้วยอีกแรงหนึ่ง
ตอนนั้นหาตั้งแต่เช้าจนบ่ายก็ไม่เจอตัว
กระทั่งเดินไปถึงต้นมะนาวที่มีคนตามหาจนหลายรอบ

ตัวเขาเองตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงพ่อทองคำ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวอุดรธานี

จนสุดท้ายก็มาเจอคุณตาเนี่ยนั่งอยู่ใต้ต้นมะนาว

เขาก็เลยเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องผีบังตาแน่นอนครับ

ก็เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเร้นลับ
ไม่มีทางหรอกนะที่คุณตาจะเดินมาเองได้
อายุตั้งเก้าสิบสองเดินยังต้องใช้ไม้เท้าต้องใช้ใช้คนพยุงไปประคองไป

แต่ตาก็ไปอยู่ตรงนั้นได้แล้วครับคุณผู้ชม
ก็ใช้วิจารณญาณด้วยครับเป็นความ เชื่อส่วนบุคคลนะครับ ค่ะ